ช่วงนี้มีเรื่องมาเตือนผู้สูงอายุระวังตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ
คือต้องบอกว่าใจร้ายมากนะคะไปหลอกผู้สูงอายุ
หลอกแล้วก็ขโมยเงินเข้าไปครึ่งแสนอะซึ่งคือเหยื่อรายนี้อายุแปดสิบสามแล้วนะคะ
ก็ไปหลอกทำทีว่าเป็นเพื่อนลูกสาวไปขายน้ำผึ้ง

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงก่อนแล้วกันค่ะสำหรับผู้เสียหายนี้

คุณยายพูดทั้งน้ำตาเลยค่ะนี่คือคุณยายดัดขนมีศักดิ์อายุแปดสิบสามปีนะคะ
เป็นชาวบ้านตะแบงจังหวัดบุรีรำค่ะ
ร้องไห้เลยเพราะว่าถูกมิจฉาชีพสาวใหญ่เนี่ย
หลอกขายน้ำผึ้งแล้วฉกเงินไปกว่าห้าหมื่นบาท
คือคุณยายดัดเล่าให้ฟังค่ะว่าเมื่อวานนี้
อยู่ก็มีผู้หญิงอายุประมาณสี่สิบปีเนี่ย

บอกว่าเอ้ยเนี่ยยายเป็นเพื่อนของลูกสาวยาย

พอดีเขาสั่งน้ำพึ่งเอาไว้ก็เลยให้เอามาส่ง

คือนายยายหยิบเงินในเสื้อคอกระเช้า

มัดไม้ยูคาลิปตัสห้าหมื่นบาท
เอามาจ่ายให้ผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงบอกว่า
ก็หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทยายก็อ้าวล้อล้อ
ผู้หญิงคนนี้ทำทีขอเข้าห้องน้ำสามรอบ
บอกว่าท้องเสียท่าทางดูลุกลี้ลุกลน
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปอย่างรวดเร็ว
ยายก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันแปลกอะ
ก็เลยรีบไปดูเงินในกระเป๋าเสื้อ
โอ้โหยายแทบล้มทั้งยืนค่ะ
เงินห้าหมื่นบาทในกระเป๋าหายไปแล้วค่ะ

พอมาดูน้ำผึ้งโอ้โห น้ำผึ้งก็ปลอมอีก
อืมเออยายดัดบอกว่าช้ำใจมาก
ไม่คิดว่าจะมาหลอกคนแก่ถึงสามชั้น
หลอกเป็นเพื่อนลูกทั้งหลอกขายน้ำผึ้งปลอม

ซึ่งเงินห้าหมื่นบาทนี้ตั้งใจจะรอรวมกับเงินของลูกสาว
จะกลับมาช่วงปีใหม่แล้วก็เอาไปใช้หนี้ทกศค่ะ
เพราะฉะนั้นอยากให้ตำรวจเร่งตามมิจฉาชีพรายนี้
ดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะคะ
บาปกรรมเหลือเกินนะฮะไปหลอกคนแก่แบบนี้
ยุคนี้กรรมตามติดจรวดนะคะบอกไว้ก่อนนะ